ในนามของนายกในนามของส่วนตัวนะลุงตู่ด้วย ขอบคุณ ทุกคนนะทั้งที่มาและไม่ได้มา

เพราะเรามีใจให้กันอยู่แล้วนะ
ที่มันจำเป็นต้องทำทุกอย่างให้มันสำเร็จนะนะ
ไม่งั้นมันทุกอย่างมันก็จะไม่เดินหน้าไปไม่ได้นะ
เดียวกันเราก็ยอมรับว่าหลายอย่างเนี่ย

นั้นวันนี้ก็เหมือนกัน
การทำหน้าที่ของนายกก็เข้าปีที่สาม

เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันพันกันไปหมดอะ
แต่ก็คงต้องเข้าใจว่า
อะไรล่ะอาจจะเป็นนายกตรีที่ไม่เหมือนกันนะ ผมก็เป็นแบบของผม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมมีความปรารถนาดีกับประเทศชาติกับประชาชน
แล้วมีกับสื่อกับนักข่าวทุกคนผมไม่ได้มีอะไรใคร
ขึ้นเพียงแต่ก็อยากจะขอร้องในบางเรื่องบางประเด็นเท่านั้นเองนะครับ เราต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วนะ นะเพื่ออะไรล่ะ

ส่วนตัวนะแล้วก็ครอบครัวต่างๆขอให้ประสบความสำเร็จปลอดภัยทุกคนนะขอบคุณมากๆสวัสดีครับ ขอบคุณครับ